คนที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วกำลังจะไปภูทะเบิกเขาเห็นข่าวนี้แล้วเขาบอกว่า
สงสัยต้องเอาปลากระป๋องแล้วก็เอาไข่แล้วก็เอาเตาก๊าซปิ๊กนิก

เพราะว่าเจออาหารเข้าไปครับมีคนเข้าไปซื้ออาหารที่ภูทับเบิก
ปรากฏว่าอาหารสามอย่างนี้เกือบห้าร้อยบาท

มีอะไรบ้างมีนะ
เขาบอกว่ามีต้มยำกระดูกอ่อนสองร้อย
ผัดกระเพราหมูร้อยยี่สิบเก้าบาท

ใช่แล้วก็มี ผัดแขนงหมูกรอบอีก๑๕๐บาท

เขาบอกว่าแพงไปไหมพิกัดร้านใหญ่อยู่กลาง
นี่แหละครับคุณผู้ชมทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับคนโพสต์
ยืนยันว่ามาเที่ยวภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกปี
ไม่เคยเจอปัญหาของแพงร้านนี้เป็นร้านใหญ่นะเลย
แยกจุดชมวิวแล้วก็มีร้านเดียวตรงจุดนี้
นี่ที่เขาให้ข้อมูลไว้บนบนโพสต์เขา
คือเขาเห็นแต่ภาพแล้วก็เมนูอาหารไม่มีราคาบอกเอาไว้
พอเช็คบินมาห้าร้อยเกือบเกือบห้าร้อยเขาบอก
โอ้โหทำไมมันแพงขนาดนี้
ผมตะโกนลั่นลานเลยพี่บอกเฮ้ยพี่ทำไมแพงจังอะ
แต่เขาทำเฉยเขาก็เดินหันหลังไปร้านอื่นไม่แพงพี่
ผมไปซื้อข้าวข้าวกล่องละห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบยังพอรับได้
อืม แต่อันนี้มันเกินไป
อ่ามันจะมีกะเพราหมูสับที่ผมจำได้นะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ
พะแนงหมูกรอบร้อยห้าสิบต้มยำ
สองร้อยผมก็เลยตกใจทำไมมันแพงจัง
เรื่องนี้ทำให้นายสุพลศรีทัพทิมคนนี้เป็นใครอะ
พาณิชย์จังหวัด พาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์มาเองเลยนี่
บอกกับทีมข่าวบอกราคาอาหารหรือสินค้า

แต่ที่สำคัญต้องติดป้ายแสดงราคาให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือก
โดยเฉพาะในช่วงแบบเทศกาลปีใหม่แบบนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ
ฉะนั้นเลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ออกสำรวจ
หากพบว่าไม่มีป้ายราคาแจ้งไว้จะถูกดำเนินคดี
ขอย้ำว่าหากนักท่องเที่ยวที่มาภูทะเบิกแล้ว
ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของราคาสินค้า
ถ่ายคลิปไว้ท่านบอกเลยให้ถ่ายคลิปไว้
แล้วโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าย้ำหนึ่งห้าหกเก้าได้ทันทีเลยนะครับ
คือถ้าติดไว้ก็ถือเป็นการแสดงความจริงใจ
แล้วถ้ามันแพงนี่คุณยังสั่งเองก็เรื่องของคุณของนักท่องเที่ยวแล้ว
แต่จริงก็ต้องดูแลนะอะไรที่มันไม่ควรจะแพงมากก็อย่าให้มันแพง